ตอนนี้ชาวเน็ตก็ยังคงมีคำถามนะคะว่าบิ๊กโจ๊กหายไปไหน
พลตำรวจโทษสุรเชษฐ์หักพานนะคะวันนี้ฟ้าผ่ารอบสอง
หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีคำสั่งจำได้ใช่ไหมคะ
มีคำสั่งให้ไปช่วยราชการที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แต่ว่าล่าสุดวันนี้ค่ะที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ
มีมติให้พลตำรวจโทษสุรเชษฐ์หักพาน
พ้นจากข้าราชการตำรวจไปสังกัด ตำแหน่งประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
แล้วก็เรื่องนี้วันนี้สื่อมวลชนก็พยายามที่จะถาม
นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุจันทร์โอชาเหมือนกันนะคะ
หลังจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้น
ไม่ตอบคำถามเรื่องนี้นะว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างไร
แต่เอาล่ะสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น

คือนายกรัฐมนตรีก็โบกมือบ๊ายบายนะ
ปฏิเสธที่จะตอบคำถามการโอนย้ายพลตำรวจโทษสุรเชษฐ์หักพาน
ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองมาเป็นข้าราชการ
พลเรือนประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก่อนหน้านี้โดนมาแล้วหนึ่งดอกนะ

ซึ่งตอนนี้มีข่าวมาว่าคือมีภาพปรากฏล่าสุดนะ

หลังจากที่นายกรัฐมนตรีปฏิเสธที่จะตอบคำถามได้ไม่นานค่ะ
นี่คุณผู้ชมเป็นเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษานะคะ
มีการเผยแพร่คำสั่งหัวหน้าคอสช.
ให้พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน
ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะจากตำแหน่งหน้าที่
อัตราเงินเดือนเดิมในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
โอนให้เป็นข้าราชการพลเรือนสามัญประเภทบริหารระดับสูง
ในตำแหน่งที่ปรึกษาพิเศษประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
โดยให้มีผลตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะคะ
คุณผู้ชมทีนี้เนี่ยเราก็ไปถามนะ
ไปถามพลโทคงชีพตันตรวานิสโฆษกระทรวงกลาโหม
ถามว่าวันนี้เนี่ยจริงแล้วก็ต้องมีการ

สำหรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ

ไม่ได้มาประชุมคณะรัฐมนตรีแจ้งลาป่วย

สาเหตุเนื่องจากว่ามีอาการท้องเสียปวดท้อง

ทีนี้ก็เลยเรียกแพทย์ไปตรวจรักษาอาการที่บ้านพัก
ในมูลนิธิอนุรักษ์ป่าลอยต่อ ห้า จังหวัด

มันมีข้อสังเกตก่อนหน้านี้ว่า
มาป่วยกระทันหันแบบนี้เลี่ยงสื่อหรือเปล่า
เลี่ยงที่จะไม่ตอบคำถามสื่อกรณีการสั่งโยกย้าย
พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานหรือเปล่า
คือเรื่องนี้เนี่ยโฆษกระทรวงกลาโหมบอกว่าไม่ใช่นะเป็นคนละเรื่องกัน
ยืนยันบอกว่าในช่วงบ่ายของวันพรุ่งนี้คือ สิบ เมษายน
พลเอกประวิทย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ท่านจะเดินทางไปประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจก็คือกตร.

แต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงคือไปเป็นประชุมพรุ่งนี้
คือพลโทคงชีพตันตรวานิชโฆษกระทรวงกลาโหมบอกว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ท่านจะเดินทางไปด้วยตัวเองที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าจะไปจริงหรือเปล่านะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมมันมีภาพภาพหนึ่งนะปรากฏออกมา
หลังจากที่ชาวเน็ตมีการแฮชแท็กตั้งคำถามว่า
โจ๊กหายไปไหนนี่แหละค่ะ
ภาพนี้กลายเป็นภาพที่ตอนนี้ชาวเน็ตเขาแชร์กันว่อนเลยนะคะ
คือมีรายงานแบบนี้บอกว่าช่วงเช้าที่ผ่านมา
ในห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการสำนักการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
เขามีการประชุม video conference
หน่วยงานตำรวจต่างทั่วประเทศถูกไหม
แล้วในงานนี้มีพลตำรวจเอกเฉลิมชัยศรีวรคาร
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานการประชุม
ขออภัยค่ะพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร
เป็นประธานการประชุมในงานครั้งนี้
นี่เป็นภาพเห็นไหมนี่วงกลมสีแดงเนี่ย
เป็นภาพการปรากฏตัวพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน
เป็นอดีตแล้วนะอดีตผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ร่วมประชุมด้วยเนี่ยค่ะนั่งอยู่ทางฝั่งซ้ายหลังห้องประชุม
คือก็สอดคล้องกับที่ก่อนหน้านี้นะมีการเผยแพร่
เป็นภาพของพลตำรวจโทษสุรเชษฐ์นั่งประชุมอยู่จุดดังกล่าวจริงขณะนั้น
เห็นไหมมีการพูดคุยโทรศัพท์แล้วก็ใช้มือป้องปากแบบนี้นะคะ
คือสีหน้าค่าตาของพลตำรวจโทษสุรเชษก็ปกตินะ
มีการพูดคุยกับประธานการประชุมแล้วก็ผู้เข้าร่วมประชุมตามปกติ
หลังจากนั้นประชุมเสร็จสิ้นตามรายงานข่าวคือ
ก็เดินออกไปจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็หายไปเลย
อันนี้เห็นว่าภาพล่าสุดที่ปรากฏช่วงสายวันนี้นะ
ไม่รู้จริงเท็จประการใดเดี๋ยวพยายามที่จะตรวจสอบให้อยู่นะคะ
ทีนี้อีกหนึ่งท่านค่ะหลังจากที่มีคำสั่งของหัวหน้าคอสชเรียบร้อยแล้วนะคะ
หลังจากนั้นไม่นานค่ะพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มีคำสั่งฉบับนี้ออกมาค่ะ
มีการลงนามคำสั่งวิทยุในราชการสำนักงานตำรวจแห่งชาติด่วนพิเศษ
ให้ผู้อำนวยการศูนย์มอบหมายให้ตำรวจที่มีความรู้ความสามารถ
และมีประสบการณ์เหมาะสมปฏิบัติหน้าที่ในศูนย์ต่าง
แทนพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หรือเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
จำได้ไหมคะตอนนั้นก็ปฏิบัติหน้าที่ควบศูนย์นี้อยู่ด้วย
ซึ่งศูนย์ยังไม่ได้มีการปรับปรุงแก้ไขในตำแหน่งให้เป็นปัจจุบัน
โดยให้เสนอพิจารณาภายในวันนี้คือ เก้า เมษายน
และหากมีการจัดการชุดปฏิบัติการใดๆที่มีพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานเป็นหัวหน้าชุด
ให้พิจารณาแต่งตั้งใหม่ให้เรียบร้อยเป็นการด่วน
เพราะฉะนั้นอันนี้หมายความว่าหลังจากนี้ไปพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน

ทีนี้ไปถามอีกหนึ่งท่านค่ะ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกศีวรารังศิพรามนกุล

ก็เพราะว่าท่านเป็นผู้กำกับดูแลสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ก็คือเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานอีกทีหนึ่ง
รองศิวราบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับการสั่งการ
ทั้งทางวาจาและลายลักษณ์อักษรจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ให้มาทำหน้าที่สืบสวนคดีใดที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการโยกย้าย
พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน
พร้อมกับปฏิเสธที่จะให้ความเห็นถึงสาเหตุการโยกย้ายครั้งนี้
เนื่องจากท่านบอกว่าเป็นอำนาจโดยตรงของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แต่หากได้รับมอบหมายให้สอบสวนข้อเท็จจริงก็พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่
พยานหลักฐานที่ปรากฏนะคะ
คุณผู้ชมนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่สำหรับวันนี้ช่วงบ่ายที่ผ่านมา
คือก่อนหน้านี้ตั้งแต่ช่วงสายแล้วแหละว่ามีข่าวลือ
ว่ามีการ ให้พลตำรวจโทษสุรเชษฐ์พ้นจากข้าราชการตำรวจ
หลังจากนั้นไม่นานค่ะในเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาก็มีคำสั่ง
ของหัวหน้าคอสชออกมาเป็นลายลักษณอักษร
ก็แสดงว่ายืนยันถึงเรื่องที่เป็นข่าวลือว่าจริงนะ
ภายในสามวันเท่านั้นเองถูกคำสั่งโยกย้ายสองฉบับด้วยกัน
สำหรับพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานโดยสรุปเป็นแบบนี้นะคะ